มาดูเรื่องของนายกนะครับวันนี้นายกนั่งหัวโต๊ะหาบรือกับคณะกรรมการ
ร่วมภาคเอกชนสามสถาบันด้วยนะครับที่ทำเนียบรัฐบาล
แต่ว่าวันนี้นักข่าวเข้าธรรมเนียบไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่ามีมาตรการห้ามนักข่าวเข้าจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคม
มาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าในธรรมเนียบนะครับ
ส่วนเรื่องของการประชุมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงแต่ว่าไปดูเมื่อวานนิดนึงก่อนค่ะ
เพราะว่านักข่าวเนี่ยก็เอาจริงนะนายกเพิ่งพูด
หลังจากที่นายกโดนปรับ หกพัน บาท เพราะว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะนายกก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย

ต้นเรื่องนะฮะแล้วก็เมื่อวานนายกก็ประชุมคอรมอนะครับ
หลังประชุมคอรมอเสร็จก็ออกมาบนโพเดียม มาให้นักข่าวถาม ใช่มา ยืนพูดตรงโพเดี ยม
ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่นายกพูดตอนที่ยืนอยู่ตรงโพเดียมพูดถึงประเด็นนี้
บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าตัวนายกท่านบกพร่อง
ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยตอนประชุมเรื่องนี้ถือว่าจบไปแล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเข้าใจข้อกฎหมาย
เพราะว่ามันมีอยู่หลายตัวของตำรวจของพรกรฉุกเฉิน
รวมถึงอำนาจของผู้ว่าแต่ละจังหวัดด้วย
ทำอย่างไรไม่ถูกปรับเมื่อออกนอกเคหสถาน
ก็คือต้องใส่หน้ากากอนามัยเวลาอยู่ในสถานที่สาธารณะ
แม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็ตามทีนี้นายกก็บอกว่า
อยากให้ประชาชนทำความเข้าใจกับกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบัน
พอนายกบอกแบบนี้เรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
เมื่อออกนอกเคหาสถานดูอัปเดตกันหน่อยดีไหมคะ
ตอนนี้หกสิบสามจังหวัดแล้วนะที่ปรับจริง
จังหวัดสำหรับคนที่ออกนอกเคหาสถาน
แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยอันนี้มีบทลงโทษนะคะ
เราเอาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยเป็นรายภาคเลย
แต่ละที่แต่ละภาคเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะคุณผู้ชมกราฟิกขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะ
ทั้งหมดเลยหกสิบสามจังหวัด ครับ
แต่แล้วแต่นะว่าเขาจะบังคับปรับกี่บาทยังไงบ้าง
ปรับอัตราสูงสุดไม่เท่ากัน
อย่างในพื้นที่กรุงเทพก็ปรับอัตราสูงสุด สองหมื่น บาท
บางพื้นที่ก็ยังปรับ สี่พัน ห้าพัน อยู่นะครับ ใช่ค่ะ
นี่ให้เห็นหมดเลยทั้งภาคใต้สิบสี่จังหวัดนะคะ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเก้า จังหวัดแล้ว
ก็ภาคเหนือแปดจังหวัดนั่นเองนะคะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอนายกพูดแบบนี้แล้วเนี่ย
ไปดูทางฝากฝั่งของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
สอบบัญชีรายชื่อพักเสรีรวมไทยหน่อยดีกว่าค่ะ

บอกว่าการประกาศบังคับประชาชนใส่หน้ากากอนามัย
ในสถานที่สาธารณะของกรุงเทพมีผลทันที
ถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามจะถูกปรับเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ควรจะให้เวลากับประชาชนบ้าง

เพราะว่าตอนนี้จะกินยังไม่มีจะกินเลย

แล้วก็เชื่อว่ามีประชาชนหลายคนไม่ทราบประกาศ
เพราะว่าตัวของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ก็เพิ่งทราบตอนที่นายกโดนปรับ
ทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็มองว่าการที่นายกจ่ายค่าปรับ

ให้ดูว่าเป็นนายกนะต้องอยู่ใต้กฎหมายนะ

คุณเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าประชาชนจะเชื่อเหรอ

ไปที่สอนอให้เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับเองเลย
ดังนั้นไม่ต้องเรียกผู้ว่ากอทมมา

เปรียบเทียบปรับที่ธรรมเนียบหรอก

ผมเป็นคนนึงที่ไม่เชื่อ

แล้วก็บอกว่าพักในฝ่ายประชาธิปไตย
ก็มีการประชุมกันผ่านออนไลน์ด้วยนะคะ

ก็เลยมีมติให้นายกควรจะลาออก
รวมถึงการกระจายอำนาจการบริหารประเทศ

ช่วงแรกมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเรียบร้อยดี

มันเริ่มคุกกรุ่นขึ้นเพราะอะไรนายกอะ

บอกว่ามีรัฐมนตรีบางคนพูดจาไม่ดี
นินทาผมในที่ประชุมบางวง ให้ระวังตัวด้วย ครับ
ผมเป็นคนตัดสินใจเลือกเข้ามาทำงาน โอ้โห
จะชอบหรือไม่ชอบผมอย่านินทาให้ผมได้ยิน
ถ้าผมได้ยินอีกนะผมจะปรับออก
ริบโคต้านั้นมาเป็นของผมเองระวังตัวไว้ด้วยละกัน
นั่นนะฮะอันนี้เป็นประโยคที่นายกพูดออกมา

โอ้โหท่านนายกใช้อำนาจจริงเลย
อะไรอย่างนี้เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะครับ
ส่วนวันนี้เองนะครับนายกรัฐมนตรี
ประชุมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบัน

แล้วก็ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ

แล้วก็มีการระบุนะฮะบอกว่า
การประบาดของโควิดระลอกสามหรือเดือนเมษายน
รุนแรงกว่าที่เห็นนะครับ
ดังนั้นอาจจะมีความจำเป็นคุณ

โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยง

และอาจจะต้องมีการล็อกดาวน์บางธุรกิจ

อย่างน้อยก็ต้องล็อกดาวน์กัน สิบห้า วัน
นี่คือข้อเสนอจากประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะฮะ

ก็จะมีการหาบรือถึงแนวทางที่ภาคเอกชน
จะจัดหาวัคซีนหรือว่าการกระจายวัคซีน
ภาคเอกชนจะสามารถทำภายใต้เงื่อนไขอะไรได้บ้างนะครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าของการประชุมในวันนี้ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ